ที่ข่าวของอู๋นวพลกันบ้างค่ะ
หรับคุณอู๋พระเอกนักแสดงหุ่นเข้ม

หน้าเข้มหุ่นแน่น
จากวิกหมอชิดเนี่ยล่าสุดเขาก็เปิดตัวหวานใจแล้วเหมือนกัน

ส่วนจะวางแพลนอนาคตอะไรยังไงหรือเปล่าเดี๋ยวไปถามอู๋กันดีกว่าค่ะ
ต้องบอกเลยว่าเป็นคู่รักที่ไม่ค่อยมีใครได้เห็นโมเมนต์หวานผ่านสื่อนะ
สำหรับอู๋นวพลแล้วก็แฟนสาวไอซ์ชัชมนเนี่ย
แต่ว่าดูเหมือนว่ารักครั้งนี้จะลงล็อกพอดีเป๊ะเลยค่ะ

บอกอย่างนี้เตรียมจะวางแพลนลั่นระคังวิวาเอาไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว
อีกสักประมาณสองปีเดี๋ยวมีข่าวดีแน่นอนค่ะ
ตอนนี้ขอเวลาสร้างรากฐานชีวิตให้มั่นคงกันก่อน

แต่ว่าคนอื่นก็ไม่ได้ถามกันเอง
อีกอย่างคือหวานใจคนสวยเขาไม่ชอบออกสื่อค่ะ

ปีกว่าแล้วครับก็ปรับกันหลายเรื่องเลยครับ
ก่อนอันนี้ก็มีทะเลาะกันบ้างมีอะไรกันบ้างอย่างนี้ครับปกติครับ
ก็ทำตัวเองให้ดีก่อนครับทำตัวเองให้ดีก่อน

น่าจะปีสองปีครับอีกสักสองปีอะไรอย่างนี้
ก็พยายามทำตัวเองให้มันมั่นคงก่อนครับ

หรือว่ามีหรือเปล่าก็ไม่รู้เพราะเราก็ไม่รู้อย่างเงี้ยครับ

ก็คงค่อยทีละสเต็ปไปเรื่อย
รอตัวเราเนี่ยแหละครับรอตัวเรารอตัวเราให้มันมั่นมั่นคงก่อนอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับด้วยเรื่องงานด้วยเรื่องเศรษฐกิจตัวเลขอะไรอย่างนี้ครับ อืม
ดาราวัยรุ่นเดี๋ยวนี้ก็ไม่ใช่ว่ารักกันปุบปับนะคะ
ใช้เวลาแล้วก็เดี๋ยวนี้หลายคนคิดไปถึงเรื่องการวางอนาคต

เข้าไปคุยวันแรกชีมองถึงเรื่องอนาคตมองไกล
ดิฉันมองไปถึงเลขบัญชีบางทีไม่ถามชื่อก่อน

ไม่ต้องถามชื่อขอดูยอดเงินในบัญชีหน่อย